ยังอยู่ที่เรื่องของทหารค่ะเป็นทหารยศสิบเอกนะคะ
ไปก่อเหตุยิงคนที่อยู่ในแฟลต์เดียวกันนะคะ
เป็นแฟลต์สื่อสารสองกรมทหารสื่อสารแขวงถนนนครชัยศรี
เขตดูสิตจนเสียชีวิตนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานอนุมัติออกหมายจับอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่หน่วยแพทย์กู้ชีพวัชิรพยาบาลกำลังให้การช่วยเหลือ
นายแดนหอมระรื่นอายุสี่สิบปีค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมสามนัดที่บริเวณแก้มซี่โครงและขา
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนหมดสติอยู่บริเวณด้านหน้าแฟลต์สื่อสารสอง
กรมการทหารสื่อสารเขตดุสิตก่อนที่จะช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลวชิระ
ตกอยู่ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ สอบถามนายปรเมศเล็กจิมทอง
อายุ สามสิบสาม ปีเป็นน้องเขยของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล่าให้ฟัง
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณสองทุ่ม
ตัวเองกับครอบครัวนั่งรับประทานอาหารอยู่ที่ด้านล่างของแฟลตค่ะ
จากนั้นสิบเอกอนุดลสุโขอายุสามสิบสามปี
ขับรถกระบะมาแล้วก็มาจอดขนของให้พันรยา
ภรรยาที่เป็นแม่ค้าขายผลไม้อยู่ที่หน้าแฟลต์นั่นแหละ
หลังจากนั้นมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันกับผู้เสียชีวิต
ก่อนที่สิบเอกอนุดลจะใช้ปืนยิงใส่ผู้เสียชีวิตสามนัด
และด้วยความตกใจค่ะตัวเองนั้นอยู่ในเหตุการณ์

จังหวะนั้นเองนายแดนผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นพี่เขยนะคะ
ก็เดินมาดูจึงได้ถูกยิงและได้รับบาดเจ็บสาหัส
อกจากนี้นะคะกระสุนเฉียวไปถูกลูกสาวอายุสิบเอ็ดปีด้วยนะคะ
จนเป็นรอยแดงที่หลังส่วนผู้ก่อเหตุหลังจากก่อเหตุเสร็จเรียบร้อย
ขับรถกระบะหลบหนีไปเลยค่ะ
หลังเกิดเหตุพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
ทางเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีและขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสกัดจับ
ผู้ต้องหารายนี้และรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเตรียมขออนุมัติศาลทหารออกหมายจับค่ะ